คุณผู้ชมครับที่ราชบุรีนี่นี่ชาวบ้านเขาก็แตกตื่นกันอยู่เหมือนกัน
มีแสงสีเขียวประหลาดนะครับ
คือมันไปปรากฏอยู่ที่ต้นโพต้นหนึ่งนะ
กิ่งต้นโพอายุร้อยกว่าปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่รัชบุรีนะฮะ
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ก่อนนะครับ
สว่างออกจากกิ่งเหมือน เหมือน แต่ไม่รู้สาเหตุเนี่ยพูดแบบไม่รู้ แต่ถ้าหากว่าคืนนี้อยู่ตรงนี้พอคืนพรุ่งนี้ไปทางโน้นก็ มันก็น่าคนป่า อันนี้ ที่ ใช่ นี่มันอยู่จุดเดียว แต่ก็ไม่มีใครกล้าปีนขึ้นไปดูเหมือนกัน

ไม่แน่ใจก็ถ้ามันแวบแสงอยู่ใต้ใบไม้อย่างนี้
มันก็ต้องสะท้อนออกมาเป็นแสงสว่างใต้ใบไม้สีเขียวไง

แล้วใครจะเอาไปติดบนกิ่งต้นโพอย่างนั้น

ก็หมอปลาเขายังบอกเลยว่าให้เผื่อใจมาดูเรื่องของความเป็นจริงข้อเท็จจริงบ้าง
ฉันก็เลยลองดูเอ๊ะมันจะเป็นมันเหมือนไฟคริสต์มัสไหมล่ะดูสิ

คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นยอดต้นโพนะบางทีก็เคลื่อนย้ายเลยนะชาวบ้านบอกย้ายไปตามกิ่งต้นโพด้วยนะ

กว้างห้าคนโอบสูงสิบแปดเมตร

แล้วตรงต้นโพเนี่ยจะมีโพรงขนาดใหญ่อยู่กลางต้น
มีพระพุทธรูปปางสมาธิสีขาวอยู่องค์หนึ่งด้วย

มีแจกันมีกระถางทูบเก่าด้วยนะครับ
ต้นโพอยู่หลังศาลพ่อปู่ขุนแผน
แถวบ้านร้างที่คลองคอยอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะฮะ
คนดูแลบ้านเนี่ยบอกว่าพลัดตกต้นมะพร้าวจนเสียชีวิตนะครับ
คนดูแลบ้านหลังนี้เขาเคยมีแต่ว่าพลัดตกต้นมะพร้าวเสียชีวิต
บ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างมาปีกว่าแล้ว แล้วมีต้นโพแล้วมีสารพ่อปู่อยู่
หลังจากเป็นข่าวไปวันนี้เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านมาดูกันเยอะเลย มีภาพวันนี้ไหมที่ชาวบ้านมาดูกัน
ช่วงกลางวันสว่างนี่ช่วงกลางคืนนี่ก็มากันเยอะเห็นไหมฮะ
หลายคนมาดูดวงไฟกันบางคนก็บอกดวงจิตพญานาคหรือเปล่า
ดวงจิตของกุมารที่เจ้าของบ้านเคยเลี้ยงเอาไว้หรือเปล่า
ไม่มีใครกล้าปีนขึ้นไปพิสูจน์นะว่ามีใครเอาไฟคริสต์มัส
เอาสปอร์ตไลท์อะไรไปติดหรือเปล่า แต่ชาวบ้านบางคนก็ไม่เชื่อนะครับ ค่ะ
บอกโอ้โหมันคงเป็นไฟอะไรสักอย่างแล้วนะ นี่ ทูบก็มาปักปึ๊กเข้าไปนี่
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะอรัชพร สองมกราคมอ่า อีกหลายวัน วันที่สองค่ะ
อีกหลายวันค่ะเขาเพิ่งผ่านไปเมื่อวันที่สามสิบเอง
แต่หลายคนก็อยากพิสูจน์นะครับทุกผู้ชมครับว่ามันคือดวงอะไรนะฮะดวงไฟอะไรนะครับ
เราถามอาจารย์ออสนะครับรองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์นะครับ
อาจารย์ออสบอกว่าแสงสีเขียวที่เห็นมันเป็นแสงสะท้อนหรือเปล่า
เกิดจากพวกกล้องที่เอาไปถ่ายมันกระทบกับวัตถุอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ถ้าจะเอาให้ชัดเลยนะถ้าใครเจอแสงสีเขียวแบบที่ถ่ายคลิปได้เนี่ย
ไม่ต้องใช้กล้องมือถือถ่าย ไม่งั้นมันไม่ชัด
คือสาดสปอร์ตไลท์ใส่เข้าไปเลย อันนี้จะชัดแน่ว่ามันคือแสงอะไร ค่ะ อ่า
แสงสีเขียวที่เห็นลักษณะอย่างนี้นะครับไม่ใช่ถ้าดูจากคลิปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เป็นแหล่งกำเนิดแสงโดยตรงแต่ว่าเป็นลักษณะของการสะท้อน นะครับ
เช่นมีแสงจากข้างหน้าไปแล้วไปเจอมาแล้วก็เกิดการสะท้อนออกมาเป็นสีเขียว
มันแวววาวนะครับกระพริบเป็นจังหวะ ลักษณะนี้ก็คือการสะท้อนแน่นอนนะครับ
ไม่ใช่ดวงไฟที่อยู่ตรงนั้น ทีนี้สะท้อนจากอะไรได้บ้าง
เช่นจากกล้องของเราที่มี อินฟราเรดนะที่ส่องไปแล้วก็ไปกระทบกับวัตถุบางอย่าง
ที่อยู่บริเวณ ต้นโพเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้พิสูจน์ได้ง่ายนะครับ
พรุ่งนี้ก็ได้หรือคืนนี้ก็ได้นะครับ ไปที่จุดเดิมแล้วก็ทำให้มันเกิดแสงสีเขียวอย่างเงี้ย
เหมือนเดิมเลยหลังจากนั้นก็สปอตไลท์ส่องนะครับ นะเราจะเห็นว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่

ใครไปจุดเดิมแล้วเจออีกก็ต้องทำแบบที่อาจารย์ออสบอก
พกสปอร์ตไลท์ไปด้วย และสาดเข้าไปเลย ต้องเอาไปด้วย มันจะได้ชัด
จะได้รู้กันเลยว่าตกลงมันคือแสงอะไรกันแน่นะคะแต่คุณผู้ชมมาดู